เห็นรถพยาบาลแล้วไปขวาง
ไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกันค่ะผู้ชายคนนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคุณชัยวัดบุญประสม
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินที่

พาผู้ป่วยติดเตียงนะคะจากซอยเสรีไทย

แล้วเนี่ยค่ะมอเตอร์ไซคันนี้ไม่รู้ไม่พอใจอะไร
หน้าขับมาขวางทำแบบนี้อยู่ตลอดเลย
พอมีจังหวะแซงได้ก็แซงขึ้นมา
ตรงจุดที่เห็นเมื่อสักครู่ค่ะเป็นแยกนิด้า
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาจอด

ทางคุณชัยวัดก็เลยคว้าไมค์เนี่ยมาประกาศ
บอกว่ากล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกพฤติกรรมของคุณไว้หมดนะ
เนี่ยค่ะจำเลขทะเบียนพูดออกไมค์เลย

เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้มาตลอดทางเลยค่ะ

ล่าสุดคุณชัยวัดขับรถพยาบาล
แล้วก็นำหลักฐานไปแจ้งความที่สนราชพร้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ

ฉันว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนเขารับรู้
แล้วก็มีจิตสำนึกเรื่องนี้กันทุกคนเลยล่ะนะคะ

ที่อยู่ในรถพยาบาลสำคัญที่สุดจริงๆ

ก็ฝากถึงประชาชนนะครับ
ถ้าหากเห็นสัญญาณเสียงหรือสัญญาณไฟ
คือถ้าเป็นเคสหนักอะครับหรือว่าเป็นเคสที่ว่าต้องทำการปั๊มหัวใจอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็มีผลเสียต่อคนไข้ครับ